นี่ภาพจากกล้องหน้ารถที่ขับตามรถอีกคันเนี่ย

เมื่อชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาทางตรง
แล้วเจอกระบะคุณกำลังจะเลี้ยวขวา
แล้วตัดหน้าพอดิบพอดีมันเกิดอะไรขึ้น
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิประทึกนี้กันนะครับ
แต่กระบะอยู่เลี้ยวขวา
แล้วคุณดูเส้นทึบตรงกลางถนน
สีเหลืองขีดสองเส้นหมายถึง ค่ะ
เลี้ยวไม่ได้นะครับกลับรถไม่ได้นะฮะ

เป็นภาพเหตุการณ์ทำให้รถจักรยานยนต์

บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันริมถนนแห่งหนึ่งฝั่งบ้านโคกขวาง
่งหน้านิคมอุตสาหกรรม๓๐๔พื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ

ก็คลิปมันฟ้องเหตุการณ์ทั้งหมดเลย
ก็อย่างที่เห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้นี่เองนะครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคน

มีอาการเจ็บขาศีรษะแตกกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
จากการสอบถามพนักงานปั๊มน้ำมันผู้เห็นเหตุการณ์

คนขับรถคู่กรณีคือไม่ได้หลบหนีไปไหนคุณ
คือเข้าปั๊มปุ๊บจอดเลยคือคนนี้
และอย่างที่เห็นในกล้องหน้ารถ
คือเขาก็รีบลงมาดูคนเจ็บเลยนะครับ

คนขับก็อยู่ในอาการตกใจนะครับแต่ก็เข้าไปช่วยเหลือ
หลังจากนั้นทราบว่าคนขับกระบะได้ตามไปพูดคุย
เกลี่ยกับผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลต่อด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นการรับผิดชอบต่ออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ

เลี้ยวขวามาตรงเส้นทึบแบบนี้นะครับ